หลังจากที่สารปกครองมีคำสั่งทุเลาให้คุ้มครองชั่วคราว
เพื่อที่จะสามารถใช้งานต่อไปได้อีก สามสิบ วันนะคะ
ไทยรัฐทีวีสอบถามเรื่องนี้ค่ะกับคุณปรัชนาลีละพะนังนะคะ
เป็นรองกรรมการผู้อำนวยการสายงานการตลาด
สวัสดีค่ะคุณปรัฐนาค่ะ

ค่ะคุณปรัฐนาคะเบื้องต้นแล้วนะคะ
อย่างนี้นะครับผมขอชี้แจงในรายละเอียด
เพราะว่าตอนนี้เราอ่านจากข่าวเนี่ยมีหลายข้อมูลเหลือเกินนะครับอ่า ครับ ค่ะ
คือขอให้ท่านคณะกรรมการกสทชอนุญาตให้ขยายระยะเวลาการเยียวยา
แต่ยังไม่ได้รับการชำระเงินในช่วงนี้ ครับ ค่ะ

แต่เราขอใช้ในย่านที่ยังไม่ได้ออกใบอนุญาต
แล้วก็ ผลสืบเนื่องก็คือว่ารวมถึงการที่เรายื่นขอให้ศาลปกครองเนี่ย
ขอให้คุ้มครองนะครับ
ซึ่งเมื่อคืนเนี่ยก่อนเที่ยงคืนเล็กน้อย
สารปกครองก็ ได้มีคำวินิจฉัยมาว่า
อนุญาตให้ขยายระยะเวลาการคุ้มครองไปอีก สามสิบวันนะครับครับ

ทีนี้การขยายออกไป หนึ่ง เดือนเพียงพอในการย้ายเบอร์กลุ่มลูกค้า สี่แสนเลขหมาย

เราเองเนี่ยพยายามมาโดยตลอดที่จะประชาสัมพันธ์แล้วก็เรียนเชิญลูกค้า
สิ่งที่เราร้องขอไปที่กสทชรวมถึงศาลปกครองคือ
ขอให้ยืดไปเป็นเวลาสามเดือนนะครับ
ความจริงแล้วเนี่ยทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าเดินทางเข้ามาเปลี่ยนซิม
ผมอยากจะเรียนถึงขั้นตอนง่ายนะครับว่า
ถามว่าการที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถจะใช้งานต่อเนื่องในระบบใหม่ได้เขาต้องทำอย่างไรบ้าง
แล้วก็รับซิมใหม่ในระบบใหม่เข้าไปโดยใช้คงเลขหมายเดิม นะครับ ได้ทันทีเลย อื ม
จริงแล้วมันเป็นเรื่องของความสะดวกของลูกค้ามากกว่าว่าจะมาเมื่อไหร่
เราเองเนี่ยมีศักยภาพรองรับนะครับ
สี่แสนคนที่จะเข้ามาภายในหนึ่งเดือนนี้ทำได้แน่นอน
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราคำนึงถึงปัจจัยนี้นะครับว่า
บางครั้งต่อให้เราบอกว่าเราทำได้ในหนึ่งเดือน
ก็อยู่ที่ลูกค้าจะเดินทางมาหรือเปล่า นะครับ หลาย ครับ ค่ะ
หลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยพบว่าหลายๆท่านก็ไม่รีบนะครับ
ผมต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าหลายท่านไม่รีบบางคนไม่รู้
เราอยู่ในระบบไหนเราก็จำไม่ได้
บางท่านก็ไม่ได้จำซะด้วยซ้ำว่าตนเองอยู่ระบบใดนะครับ
หรือบางท่านรู้สึกว่าก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรก็เลยยังไม่ได้ เดินทางมา ค่ะ
ผมเองคิดว่าการที่มีข่าวกระแสข่าวออกไปมากมายถึงการที่จำเป็นจะต้องปิดระบบเนี่ย
ก็เป็นตัวช่วยนะครับที่ทำให้ท่านเหล่านั้นเนี่ยเกิดการตื่นตัวที่จะเดินมารับบริการจากเรานะครับ
เราก็เองก็พร้อมผมคิดว่าถ้าทุกท่านเดินมาใช้บริการเนี่ยก็สามารถทำได้ค่อนข้างจะแน่นอน
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่แต่ละท่านด้วยครับ ค่ะ
คุณปรารถนาคะได้มีการประเมินไหมคะว่าลูกค้ากลุ่มไหนน่าที่จะไม่ได้รับการรับรู้หรือว่าไม่สะดวกที่จะเดินทางมาได้มีการประเมินไหมคะ
แล้วคิดว่าน่าจะมีช่องทางเพิ่มให้กับกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้ไหมคะ
อย่างนี้นะครับคือลูกค้าสี่แสนรายนี่เรามีความเชื่อเหลือเกินว่าสี่แสนรายนี้จากแต่เดิมมีหลายๆล้านมากเนี่ยนะครับที่ยังไม่ได้เดินทางมาเปลี่ยนเนี่ย
ก็มักจะเป็นท่านที่อยู่ห่างไกลนะครับ แล้วก็ไม่ได้รับความเดือดร้อน ภาษาผมต้องเรียกว่าอย่างนั้นดีกว่านะครับ
ผมคิดว่าท่านเหล่านี้ สี่แสนรายนั้นน่ะรวมแล้วอยู่ในหมวดดังต่อไปนี้ทั้งสิ้น นะครับ ก็จึง ไม่ได้รีบร้อนมาทำครับ อืม ฮะ อืม
เดือนนี้ลูกค้ายังคงต้องจ่ายค่าบริการเหมือนเดิมถูกต้องไหมครับถึงแม้ว่าจะมีช่วงเปลี่ยนผ่าน สามสิบ วันแบบนี้ใช่ไหมฮะ ใช่ครับ
ใช่ครับการการใช้งานของลูกค้าและการใช้บริการเป็นเรื่องปกติที่เขาใช้ชีวิตประจำวันอยู่นะครับ
ค่ะ สอบถามเบื้องต้นเพียงเท่านี้นะคะ
ขอบคุณคุณปรัฐนาลีละพนัง
เป็นรองกรรมการผู้อำนวยการสายงานการตลาดบริษัทแอดวานซ์
เบื้องต้นก็บอกว่าที่เป็นห่วงมากที่สุด
ก็คือกลุ่มลูกค้าจำนวน สี่แสนราย
ที่มีเวลานับจากวันนี้เป็นต้นไปนะคะสามสิบวันเต็มนะคะ
กลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้จากเดิมน่าจะเป็นกลุ่มที่ไม่มีความสะดวก
หรือว่ามองว่าตอนนี้ตัวเองยังไม่ได้รับผลกระทบ
ก็เลยยังไม่ไปทำนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะไปทำกันได้นะคะ
แต่ว่าตัวองค์กรเองบอกว่า๑เดือนทำทัน